มาดูที่เรื่องของเข้าพรรษาอีกหนึ่งเรื่องก็คือการบวช

ใช่ค่ะใกล้จะบวชกันเข้ามาแล้วนะคะ
ซึ่งที่สำคัญในงานก็คือการโปรยทาน
ที่นี่ที่ปฐุมธานีเขาไอเดียเก๋
โปรยทานด้วยเครื่องมือทำนา

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างดีนะคะ
เครื่องที่เครื่องทำนาที่เขาโปรยนี่จะประกอบไปด้วย

ไปดูภาพกันหน่อยค่ะว่าโปรยแบบไหนนะคะ

แต่ผมไม่ค่อยเห็นนะ
งานไหนที่โปรยทานแล้วดูเรียบร้อยขนาดนี้
ดูนั่งดูนั่งกับพื้นด้วยนะคะชาวบ้านนี่ที่เห็นนี่มีกว่าห้ามากกว่าห้าร้อยคนนะคะแย่งกัน
รับโปรยทานที่โบสถ์วัดลากค้อนอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ
หลังจากนายอวยพรจันแจ่มจัดงานบวชนาคอุปสมบทนายเจรพันธ์จันแจ่มลูกชาย
โดยมีการโปรยทานเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรไหน เอ่ยเฉพาะเครื่องฉีดยานะคะ ครับ
โดยเมื่อนาคเริ่มโปรยทานชาวบ้านก็เริ่มแย่งลูกไข่ที่ด้านในเป็นเศษกระดาษฉลากรางวัล ครับ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่ไปร่วมงานมีโอกาสได้รับรางวัลเป็นของขวัญกลับบ้าน
นายอวยพรบอกว่าสาเหตุที่ต้องโปรยเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรแล้วก็ข้าวสาร
เนื่องจากตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านไงอยากจะดูแลลูกบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะก็อยากจะมอบอุปกรณ์การเกษตร
อุปกรณ์การเกษตร นี่เลยเครื่องฉีดยาและฉีดปุ๋ย
ครับ ไม่ใช่เครื่องเดียว สามสิบ เครื่อง ข้าวสารถุงถุงละ ห้า กิโลกรัม โอ้โหดี
ถุงพัดลมสิบเครื่องเสื้อเชิดอีกหนึ่งร้อยตัวค่ะ
เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่มาก